ส่วนเมื่อวานนี้ก็มีพระรูปหนึ่ง
ซึ่งถือว่าเป็นพระเกจิอาจารย์ล้านนา
แล้วก็ทั้งคนไทยคนเมียนมาร์คนลาวคนจีน
ให้ความเคารพนับถือแล้วก็เป็นที่พึ่งทางใจ

ครูบาบุญชุ่มยานสวโล
เกจิอาจารย์ดังวัดพระธาตุดอนเรือง
เมืองพงรัชฉานประเทศเมียนมาร์
แผ่เมตตาหน้าถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน

ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ค่ะว่าช่วงค่ำเนี่ยคือ
มีฝนตกลงมาประมาณสักสองทุ่มสิบเนี่ย
ทั้งที่เมื่อวานนี้นะฟ้าโปร่งตลอดเลยนะ
แต่พอใช่พอช่วงสองทุ่มสิบนี่
ฝนเทลงมาตกลงมาหนักมากเลยนะคะ
ทีนี้ก็เลยทำให้พื้นที่ตรงนั้นน้ำเจิ่งนอง

แต่ทีนี้ช่วงประมาณสักสองทุ่มกว่า

ครูบาบุญชุ่มพระเกจิชื่อดังของรัฐฉานของพม่า
เดินทางมาถึงเพื่อที่จะทำพิธี
แล้วก็เมื่อวานนี้ก็มีผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย
ผู้ว่านรงศักดิ์โอสธนากรก็รอกราบไหว้
หลังจากนั้นมีการทำพิธีบริเวณปากทางเข้าถ้ำค่ะ
แต่เขาบอกว่าสิ่งที่เป็นอัศจรรย์ใจก็คือ
พอครูบาบุญชุ่มเดินทางมาถึง

ใช่ค่ะแล้วก็การทำพิธีเนี่ยนะคะ
มีการนำไก่แล้วก็กระต่ายสีขาว
มาทำพิธีเปิดทางแล้วก็แลกกับทั้ง สิบสาม ชีวิต
ให้เจอทางออกจากถ้ำหลวง
โดยมีครอบครัวญาติพี่น้องของทั้ง สิบสาม ชีวิต
มีชาวบ้านชาวไทยชาวพม่าที่ศรัทธา
ในครูบาบุญชุ่มมาร่วมพิธี
แผ่เมตตาให้กับเจ้าแม่นางนอน
ที่เชื่อว่าสิงสถิตอยู่ในถ้ำหลวงแห่งนี้ด้วยนะคะ
หลังจากที่บอกว่าพอเริ่มทำพิธีไปแล้ว
ฝนหยุดตกเนี่ยชาวบ้านก็ฮือกันเหมือนกันนะ

ครูบาบุญชุ่มก็ได้นำดอกไม้บูชา

รวมกันไว้ในโตกมีข้าวอาหารคาวหวาน

แล้วก็จากนั้นก็มีการนำพระสงฆ์ไปประกอบพิธี

พระสงฆ์ก็สวดมนต์ตลอดช่วงพิธีค่ะ
หลังจากนั้นก็มีการกรวดน้ำสั่นกระดิ่ง
ตีระคังพร้อมกับเป่าสัง
แล้วก็ให้พระสงฆ์ทุกรูปกรวดน้ำครบทั้งหมด

เมื่อวานนี้คุณผู้ชมประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ
พิธีนี้เชื่อว่าจะทำให้ผลบุญ
ช่วยให้ประสบความสำเร็จได้ทุกประการ
ทีนี้ก่อนที่ครูบาบุญชุ่มจะเดินทางกลับ
ก็บอกด้วยบอกว่าข้างในมีโพรง
แล้วก็บอกว่าอีกหนึ่งถึงสองวันเด็กก็จะออกมาได้
คือช่วงนี้ที่ครูบาบุญชุ่มกำลังจะเดินกลับเดินขึ้นรถแล้ว
ปรากฏว่าครูบาเองหันมาหันมาพูดแบบนี้
บอกว่าในถ้ำมีโพรงใหญ่อยู่
อีก หนึ่งถึงสอง วันก็จะกลับมาได้แล้ว

นั่นหมายถึงวันนี้แหละครับช่วงบ่าย
พระครูบาบุญชุ่มจะกลับมาทำพิธีที่หน้าถ้ำหลวงอีกครั้งหนึ่ง
นี่ก็ถือว่าท่านเป็นที่พึ่งทางใจ
เพราะว่าเป็นที่เคารพนับถือ
เป็นที่ศรัทธาของคนเชียงรายและก็ชาวล้าน นามากๆ เมื่อวานพอครูบาเดินทางมาที่นี่นะโอ้โหพ่อแม่ผู้ปกครอง ครอบครัวเข้ามากราบไหว้ครูบากันอย่างแบบอยากให้ ใช่
ครูบาช่วย ใช่ค่ะแล้วทีนี้ก็มีเรื่องที่ไปเกี่ยวยงกับเรื่องของตำนานด้วยค่ะคุณผู้ชม
คือมีเรื่องเล่ามาบอกว่าเจ้าหญิงของเมืองเชียงรุ้ง สิบสอง ปันนา
ก็คือเจ้าหญิงนางนอนมาพบรักกับคนเลี้ยงม้าในวัง
แต่ทีนี้ด้วยฐานะยศถาบรรดาศักดิ์ที่แตกต่างกันก็หนีตามกันมา
แล้วเจ้าหญิงเนี่ยทรงคันท้องอยู่หลายเดือนท้องแก่แล้ว
ก็เลยบอกว่าให้ชายเลี้ยงม้าไปหาอาหารมาให้
หลังจากที่ชายเลี้ยงม้าออกไปหาอาหาร ปรากฏว่าถูกทหารของพระบิดาฆ่า
ทีนี้พอเจ้าหญิงรู้เข้าก็เสียใจมาก
เลยมีการเอาปิ่นปากผมมาแทงพระเสียร
แล้วก็ตามตำนานก็บอกว่ากลายเป็นแม่น้ำแม่สาย
แต่ทีนี้คุณผู้ชมอันนี้คือตามความเชื่อ
เขาก็เชื่อกันว่าครูบาบุญชุ่มคือคนเลี้ยงหมา
หรือว่าคนรักเก่าเมื่อสามร้อยปีที่แล้ว
แล้วก็คราวนี้การมาทำพิธีครั้งนี้เนี่ย
จะทำให้เจ้าแม่นางนอนเนี่ยปล่อยเด็กๆทั้ง สิบสาม คนออกมานะคะ
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงครูบาบุญชุ่มกันหน่อยค่ะ

มีอะไรผิดสังเกตหรืออะไรไหมครับ ก็ก็จะมาสอบแล้ว เออไม่ ครับ
มีอะไรไม่มีอะไรดีทุกอย่างอัด

ยญคืนมาละ นะให้โชคดีทุกคนเออ วันสองวันเรียบร้อยละ ดีละ ครับ วันสองวันนะครับ ท่านครับครับ ครับ ครับ
ยังอยู่ยังอยู่ทุกคน นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ
การที่ครูบาบุญชุ่มบอกว่ายังอยู่ยังอยู่ทุกคน
ประโยคเท่านี้สั้นมันสร้างกำลังใจ
ทำให้ครอบครัวมีพลังใจแล้วก็ยังมีความหวังอยู่นะคะ
ใช่ครับเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ด้วยกำลังใจ
อยู่ด้วยความหวังแล้วก็อยู่ด้วยความศรัทธานะครับ